นี่เรามา test อีกเพลงหนึ่งครับว่า จัมโบ้ แล้วก็ มาทั้งสามตัว
ที่ร้องเพลงชาติเมื่อกี้ มีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างตอนนี้
เงียบสงบครับ เปิดเพลงเสียงดังมากเลยแต่ว่าไม่มี
ปฏิกิริยาใดๆ เอาผู้ใหญ่เปิดเพลงนู้นลองเลยดิ
ชัดเลย ในระหว่างนี้เดี๋ยวผู้ใหญ่จะเปิดเพลง
ชาติอีกครั้งหนึ่งในขณะที่เพลงนี้กำลังขึ้นอยู่
ทั้งๆที่สามตัวนี้กำลังเงียบอยู่ครับ
พอได้ยินเสียงคน ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์
ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วย
ความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษ
ไทย เอาแล้วครับ เริ่มมีปฏิกิริยาแล้วครับ